กับเด็กค่ะคราวนี้เด็ก๔คนลงไปเล่นน้ำลงไปปุ๊บจมหายไปทั้ง
สี่คนเลย ใช่ค่ะสี่คนนะแล้วกู้ภัยมาเจ้าหน้าที่มา หายหมดเลยเหรอ
ชาวบ้านมาโอ้โหมากันกว่าครึ่งร้อยค่ะระดมกำลังกันเพื่อที่จะค้นหา
เด็กทั้งสี่คนสุดท้ายนี่คือตอนที่นำตัวน้องขึ้นมาค่ะ
โอ้โห จากที่มาเอาใจช่วยกัน แสดงว่านี่เห็นข่าวแล้วรู้แล้วว่า น้องจากไปหมดแล้ว โอ้ย ใช่
ใช่ค่ะผ้าขาวถึงมาแบบนี้ดอมแล้วเอาจริงนะเราอ่านข่าวเล่นน้ำมาต่อให้เด็กไปเล่นเยอะ
เราก็จะเห็นว่าโอเคมันอาจจะมีความสูญเสียหนึ่งศพสอง ศพใช่ไหมแต่อันนี้ทั้งสี่ศพเลยค่ะครับ
มา สี่สิบ กว่าคนมีนักประดาน้ำอีก สิบสาม คนก็ลงน้ำไปค่ะ ไปหาเด็กนักเรียนหญิงทั้งสี่นะคะ จมน้ำหายไปที่ลำน้ำเตาอยู่หลัง
วัดบ้านพลเงินค่ะที่ร้อยเอ็ดสามชั่วโมงกว่านะดอมคุณผู้ชมถึงจะเจอร่างของเด็กนักเรียนหญิง
มีสิบขวบสามคนสิบสองปีอีกหนึ่งคน
คือเจอจุดที่น้องจมอยู่ลึกตั้งห้าเมตร
กระแสน้ำมันแรงแล้วก็ไหลเชี่ยวพัดซัดร่างน้องเนี่ย
ห่างจากจุดที่ลงเล่นน้ำไปประมาณยี่สิบเมตร
ชาวบ้านเขาเป็นคนแจ้งนะบอกไม่มีใครรู้เลยว่า
เด็กทั้งสี่คนมาเล่นน้ำมาเห็นอีกทีหนึ่งตอนเจอเสื้อผ้า
รองเท้าวางอยู่ริมตลิ่งแต่ว่าไม่เห็นตัวเด็กแล้ว
เลยเอ้ยแปลกแล้วนะถ้าเกิดว่าชุดสี่ชุด
รองเท้าสี่คู่วางอยู่แล้วไม่เห็นตัวเด็ก
ทีนี้ค่ะยายของเด็กสิบขวบบอกว่าทั้งสี่คนเขาเป็นเพื่อนกัน
เล่นด้วยกันมาตั้งแต่เล็กเลยวันหยุดก็จะไปไหนมาไหนด้วยกัน
ทีนี้พากันออกมาเที่ยวเล่นตามปกติยายก็ไม่คิดว่าหลานจะไปเล่นน้ำ
ว่ายน้ำไม่เป็นแต่ยายก็รู้ว่านี่คืออุบัติเหตุนะคะ
ซึ่งสำหรับศพเด็กทั้งสี่คนเนี่ย
ก็ญาติบอกว่าเดี๋ยวจะนำศพทำพิธีที่วัดเดียวกัน
ก็คือที่วัดโพนเงินเพราะว่าทั้งสี่คนเนี่ยเหมือนกับเป็นเพื่อนรัก
เล่นด้วยกันมาตั้งแต่ยังมีชีวิตทีนี้พอเสียชีวิตไป
ก็อยากให้น้องไปพร้อมกันที่วัดโพนเงินทำพิธีที่วัดโพนเงินค่ะ